คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีของสาวบิ๊กไบท์จำได้ไหมฮะ
ที่พยายามที่จะขี่รถบิ๊กไบท์ขึ้นทางด่วน
ชนไอ้ที่กั้นของทางด่วนแล้วหลังจากนั้นก็ขี่บนทางด่วน
จนเป็นกรณีที่ถูกจับกลุ่มปรากฏว่าสาวคนนี้
โอ้โหเขามี หลายกรณีนะมีวิรกรรมหลายกรณีเหลือเกิน
ล่าสุดไปเช่าห้องที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่นครนายก
แต่ปรากฏว่าทั้งไม่จ่ายทั้งไม่ออกจากห้องแล้วก็ทำลายข้าวของด้วย
คุณผู้ชมมีคลิปให้ดูนะครับ
มีอะไรเหรอคะ คุณพี่ไม่จ่ายค่าห้องเช่าค่าห้องเขาหรอ ไม่จ่าย ยังไงครับมีอะไรกันไม่จ่าย ก็เดี๋ยวจ่ายไงคือแต่งตัวก่อนได้ไหมคือให้มาพักเนี่ยมันเป็นอะไรนักหนาวะ แค่กำหนดออก
คุณพี่จะออกเมื่อไหร่จะออกเลยไหมหรือยังไง

กับตำรวจสพนครนายกบอกว่า
เข้ามาหน่อยจัดการผู้หญิงคนนี้หน่อย
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะครับก็ขับรถเก๋งสีขาว
มาขอเปิดห้องพักหนึ่งห้องเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์
ก็แต่งตัวเหมือนกับเพิ่งลงมาจากเขาใหญ่นะฮะ
มงใส่หมวกของอุทยานสวมถุงคลุมกันตัวทาก
พูดจาปกตินะตอนเข้าห้องพักเนี่ยนะฮะ
เจ้าของรีสอร์ทก็มีมาตรการในการที่จะต้องเก็บเงินค่าเช่าห้องพักก่อน
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้บอกไม่มีเงินสด
แล้วก็แอปในมือถือแอปธนาคารมันล่มไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้
ทีนี้เจ้าของรีสอร์ทก็บอกว่าไม่เป็นไร
ถ้าคุณเป็นลูกค้าคุณอยู่ไปก่อนคุณพักค้างคืนไปก่อน
แต่ว่าตอนเที่ยงของวันที่เก้ากุมภาพันธ์
คุณต้องออกจากห้องก็เป็นมาตรการของรีสอร์ทเขาอยู่แล้วนะคุณนะ

ปรากฏว่าพอเที่ยงของวันที่เก้ากุมภาพันธ์
ก็พยายามที่จะให้ผู้หญิงคนนี้ออกจากห้อง
และอีกอย่างหนึ่งคือระบบไฟฟ้ามันเป็นระบบไฟฟ้าที่ตัดอัตโนมัติ

คุณต้องออกจากห้องถ้าคุณไม่ออกไฟมันตัด
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจกรณีถูกตัดไฟนะฮะ
โวยวายนะครับแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าห้องด้วย
ทีนี้เจ้าของรีสอร์ทเขาพยายามใจเย็นเขารออยู่
รอไปเรื่อยชั่วโมงก็แล้วสองชั่วโมงก็แล้วสามชั่วโมงก็แล้ว
ชั่วโมงจนถึงสี่โมงเย็นปรากฏว่า
ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยอมออกมาจ่ายค่าห้อง
และมัวอยู่แต่ในห้องนะครับ
ทีนี้เจ้าของรีสอร์ทก็โทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจเข้ามาจัดการนะครับ
ปรากฏว่าตอนตำรวจเข้ามาจัดการนะคุณนะ
เข้ามาเคาะประตูสอบถามว่าให้ออกจากห้อง
ให้จ่ายค่าเช่าห้องแล้วออกจากที่พักได้แล้ว
ปรากฏว่าตำรวจโดนผู้หญิงคนนี้ด่าปิดประตูใส่หน้า
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ตะโกนอยู่ในห้องบอกว่าเดี๋ยวระเบิดที่นี่ซะเลย
อะไรประมาณนี้ฮะทำให้ตำรวจต้องปฏิบัติการ
ในการทำให้ผู้หญิงคนนี้ออกจากห้องให้ได้นะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เจ้าของรีสอร์ทก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
ปรากฏว่าสักหกโมงครึ่งช่วงเย็นของวันที่เก้านะครับ

ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ออกมาจากห้อง
ขับรถเก๋งออกจากรีสอร์ทหน้าตาเฉยเลยคุณ
ต่อมาทางตำรวจได้ประสานมาหานายกิติเทพนะครับ
ว่าตอนนี้นางสาวคนดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
ได้เข้ามามอบตัวที่สพนครนายกแล้ว
คือได้ประสานไปที่เจ้าของรีสอร์ทนะฮะว่า
ผู้หญิงคนนี้มามอบตัวที่สพนครนายกแล้ว
ตัวเจ้าของรีสอร์ทก็เลยเดินทางมาแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็จำได้ว่าเป็นผู้หญิงขี่บิ๊กไบท์
ปรากฏเป็นคลิปวีรกรรมต่างมากมาย
โดยเฉพาะการขี่ขึ้นไปบนทางด่วน
ชนไม้กั้นทางด่วนแล้วก็ตะลุยทางด่วนเนี่ยนะฮะ
นี่เป็นคลิปเก่าที่ เคยเป็นวีรกรรมไว้ถูกต้องค่ะ
ทางเจ้าของรีสอร์ทเขาจำได้อ๋อผู้หญิงคนเดิมที่นำ
ก่อวิรกรรมที่รีสอร์ทที่นครนายกซะแล้วนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็คือช่วงต้นปีเนี่ยก็มีเหมือนกันที่ลากมีดดาบยาว
แล้วก็ไปฟันรถของคนที่เขามาพักโรงแรม
ที่จังหวัดสิงห์บุรีรถเสียหายไปสี่คันเนี่ยนี่ก็เธอเหมือนกัน
ก็คือโลกโซเชียลเขาก็ขุดวิรกรรมของผู้หญิงคนนี้เนาะ

แล้วก็ทีนี้นะครับในกรณีล่าสุดคือที่นครนายกเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องส่งตัวไปยังโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์

เพื่อจะตรวจเรื่องของจิตเวทหน่อยนะ
แล้วก็ต้องติดต่อทางญาติมารับตัวกลับไปนะครับ

ว่าเธอเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้จริงคือจะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์
ต้องมีการทานยาแล้วก็ญาติต้องดูแลแบบใกล้ชิดนะคะ